มีเหตุการณ์ที่จะมาเตือนทุกท่านเป็นอุทาหรณ์เลยนะฮะ
ไม่ใช่แค่น้องหนูเด็กเยาวชนหรือว่าวัยรุ่นเท่านั้น
ผมว่าสำหรับทุกเพศทุกวัย
แต่ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับน้องที่เป็นนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ
เขาก็พากันไปเที่ยวเขื่อนอุบลรัฐที่ขอนแก่น
แล้วเพื่อนเนี่ยจมน้ำคนหนึ่งจะไหว้จากอีกแพร่หนึ่งไปอีกแพร่หนึ่ง
จมน้ำคนหนึ่งเพื่อนก็ลงไปช่วยกัน
แล้วเสื้อสีชมพูเนี่ยไหว้ตามไปที่หลัง
จะถึงอีกแพร่หนึ่งแล้วนะ ใช่อีกนิดเดียวจะถึงแล้วค่ะ
เพื่อนคนนึงเนี่ยผลุบโผล่อยู่คือแบบจะไม่ไหวแล้ว
ช่วยกันประคองได้จะถึงแล้วคนอื่นก็รีบขึ้นไป
เพื่อจะไปเอาห่วงยางมาโยนให้คนข้างล่าง
โดยเสื้อสีชมพูที่ไหว้ตามไปก็ประคองเพื่อนที่จะจมน้ำเอาไว้
แล้วสิ่งที่ไม่น่าเชื่อไม่คิดฝันก็เกิดขึ้นครับท่านผู้ชมครับ
ตอนที่น้องผู้ชายเสื้อสีชมพูที่ไปช่วยประคองเพื่อนอยู่เนี่ย
เพื่อรอเพื่อนไปเอาห่วงยางเข้ามาช่วยเนี่ยนะ
ปรากฏว่าคนที่เขาจะจมน้ำเนี่ยนะ เดี๋ยวท่านรอดู
เขาดึง ดึงคนเสื้อชมพูจนจมไปใต้น้ำด้วยกันเนี่ยฮะ
จังหวะนี้คุณเขียนมาสอน แล้วคือมันใกล้จะถึงอยู่แล้ว
มันนิดเดียวเองอะค่ะ คนที่เหลือก็ พยายามออก ไปช่วย

เนี่ยตรงเนี้ยคนเสื้อชมพูที่ประคองคนที่จะจมน้ำอยู่อะ
คือเพื่อนแบบ ไม่คาดคิดว่า เฮ้ยก็เราดึงตัวเพื่อนได้จมน้ำขึ้นมาได้แล้ว
แล้วมีเพื่อนเสื้อชมพูประคองอยู่ อยู่ดีถูกดึงจนจมลงไปใต้น้ำทั้งคู่
แล้ว

ค่ะเพราะดิ่งจมลงไปแล้ว อีกนิดเดียวถึงแล้วอะ
เขื่อนอุบลรัฐนะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะน้อง
น้องเป็นนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนะครับ
แล้วคนที่เขาอยู่แถวนั้นเนี่ยเขาก็บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ
เนี่ยฮะจังหวะเนี้ย แป๊บเดียวฮะ จริง

ในคลิปก็จะเห็นเหตุการณ์อย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละนะครับ
สุดท้ายน้องทั้งสองคนก็จมลงไปใต้น้ำแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปสอบถามกับเจ้าของคลิปนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าเขาเป็นคนได้โพสต์คลิปเอาไว้นะครับ
ผู้ที่โพสต์คลิปชื่อว่านายสมนึกทองลา
เขาก็เล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยง
ตอนนั้นไปนั่งเล่นอยู่ที่แพรริมเขื่อนอุบลรัฐ
แล้วก็เจอน้องมัธยมกลุ่มนี้เขาก็มาเที่ยวกัน
ก่อนเกิดเหตุน้องทั้งหมดเขาก็กินอาหารกันอยู่บนแพร่หนึ่ง
แล้วจะว่ายน้ำไปอีกแพร่หนึ่งนะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ก็พากันว่ายน้ำไประหว่างนั้นมีน้องคนนึงไปไม่ถึง
คล้ายกลับจะจมน้ำตามที่ปรากฏในคลิปเพื่อนก็พากันไปช่วย
แล้วน้องคนที่ใส่เสื้อสีชมพูก็รีบไหว้ตามหลังไปช่วย
ให้เพื่อนคนอื่นขึ้นไปข้างบน จะได้โยนห่วนยงห่วงยางอะไรมาช่วย
ปรากฏว่าตอนที่ประคองเพื่อนที่จะจมน้ำอยู่เนี่ยถูกดึงหายไปนะครับ
เพื่อนที่อยู่ที่เหลือก็รีบตามลงไปช่วยโยนห่วงยงห่วงยางอีก
แต่ว่าไม่ทันแล้วฮะหายไปเลยครับทั้งสองคน
หลังเกิดเหตุนะคะทางกู้ภัยก็ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่
ช่วยกันงมหาน้องทั้งสองคนงมอยู่สี่สิบนาทีกว่าค่ะ
จนสุดท้ายพบ ทั้งสองคนเสียชีวิต ก็งมร่างขึ้นใส่เรือ

นำไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ มันเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับ
เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่นี่ก็เป็นอุทาหรณ์
โดยเฉพาะน้องทุกคนต้องอย่าประมาท
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในชีวิตของเรานะครับ